คุณผู้ชมครับที่จังหวัดปฐุมธานีเรื่องนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน

ผมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นน้องใบตอง
แต่เรื่องของเรื่องที่จะเล่าให้ฟังก็งูตั้งสามตัวมันมาที่เนี่ยครับ แล้วเห็นสาวสวยที่จับงูอยู่เนี่ยคนเดิม พี่รัฐา นี่วัน นี้พี่รัฐาน่ะออกมาแบบบางๆเธอบอกว่าเธอแต่งแบบว่าธรรมชาติ คือเดี๋ยวนี้พี่รัฐาพูดจริงนะพี่เนี่ยแต่งหน้าสนี่ อ้า ย ใสๆ วยๆนะแหมจะออกทีวีแต่ละทีเนี่ยอ้าวแซวพี่
รัฐาเสร็จนะครับไปดูเรื่องนี้กันต่อคือเรื่องของเรื่องอาสาร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่นี่ฮะเขาก็มาเพื่อจับงูบริเวณตรงนี้นั่นก็คือที่จังหวัดปทุมธานี อยู่แถวโรงเรียนครับโรงเรียนธัญรัตน์คลองหกธัญบุรีตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี

คือมาเจอก็เจองูเขาบอกว่ามีตั้งสามตัวแต่ พี่รัฐาจับได้หนึ่งตัวก็คือตัวนี้ พี่รัฐาบอกว่างูตัวนี้มันมีความหวาดระแวง คนเข้าใจงูจะรู้ทันที เห็นท่าทางลักษณะของงูรู้เลยพี่ รัฐาบอกว่างูมันระแวงต้องใช้ความระมัดระโอ้โฮ เฮ้ย อืม
กว่ามันจะออกมาจากรูคือตอนแรกมันไปซ่อนอยู่ในรูแล้วออกมาให้จับเนี่ยคือ พี่รัฐารอตั้งสองชั่วโมง ถึงออกมาหนึ่งตัว เอางี้ครับเจ้าหน้า ค่ะ โอ้โ ฮอา
ที่ก็จับมาได้นะแล้วตอนจับนี่ดูผมให้ดูอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่น้องๆหนูๆดูแล้วไปทำตามนะครับเขามีความชำนาญนะครับพี่รัฐาเนี่ยนะฮะเขาถึงสามารถจับได้ด้วยมือเปล่าไอ้ด้วยมือเปล่า
ชักขาสับขาหลอกแหมยังกับโรนัลโด นี่คือการสับขาหลอกหลอกงูนะจ๊ะไม่ได้หลอกใครแต่อย่างนี้กว่าจะจับได้ นี่เลย
ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะแล้วเจ้างูตัวนี้เป็นงูเห่าไทยความยาวประมาณสักสองเมตรสีดำและมีความ
ดุร้ายด้วยนี่จับมานี่เป็นไง ผิวเขาอะเนาะ น่ากลัวน่ากลัวแต่อย่างนี้ครับคนที่เขาเห็นแล้วไปแจ้งพี่รัฐาให้มาจับเนี่ย

อีกสองตัว อีกสองตัวตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่เหลือ

ด้วยโอ้โหเรียก
ว่ามากันเยอะมากันตั้งสามตัว

กองทัพงูเห่าเรามาช่วยกัน

ฉันทำก็ได้เป็นเพื่อนคุณก็ได้
ฉันว่าคุณผู้ชมอะทันแต่ไม่ ไม่ได้นึกถึง

ปึ๊กเนียนแน่น กองทัพงูเห่าเรามาช่วยกัน พอแล้วค่ะ
คือปูนใช่ไหม แต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังขายอยู่ป่ะนะ